แต่ว่าจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องบอกว่า
หลายคนได้รับผลกระทบกันไปเยอะมาก
โดยเฉพาะคนในวงการบันเทิงเองนะคุณผู้ชม
หนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยค่ะแรปเปอร์ไซบิ๊กของเรา

คือพี่ก๊อฟเนี่ยโดนผลกระทบอย่างจังเลย
ถึงกับว่าออกมาโพสต์ร่ายยาวความรู้สึก
ในฐานะคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะ
แล้วก็ฐานะศิลปินที่ได้รับผลกระทบ
ถูกเลื่อนงานเอ่ยถูกแคนเซิลงานเอ่ย
ก็เลยทำให้รายได้หลักของครอบครัวค่ะ
ถูกตัดทิ้งไปซึ่งพี่ก๊อฟบอกว่า
เดือนนี้เป็นเดือนที่ชีวิตของผมมาถึงจุดพีค

อัลบั้มใหม่ที่อุตส่าหบักบั่นทำมา สองถึงสาม ปี

ไม่กี่วันต่อมากลายเป็นเดือนที่งานเงียบเชียบที่สุดเลย
แล้วผมกลายเป็นคนว่างงาน

ทุกวันนี้รายได้ของทางบ้านคือจะแบ่งออกเป็นสองก้อนหลัก
ก็คือรายได้จากงานเพลงของผมก็คืองานของพี่ก๊อฟ
รวมไปถึงทางบริษัทบ้านชูใจ

แล้วก็ลูกสาวก็คือน้องชูใจเนี่ย
แต่ตอนนี้ค่ะมันกลายเป็นว่ามีรายได้เข้ามาทางเดียว
ก็คือทางบริษัทบ้านชูใจที่หล่อเลี้ยงครอบครัวของเขาอยู่
ก๊อฟตัดสินใจออกจากบ้านขายหมูปิ้งเลยค่ะ
ออกไปขายหมูปิ้งด้วยตัวเองเลย
เขาบอกถึงแม้ว่ารายได้มันจะไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
แต่ก็คงพอค่ากับข้าวในแต่ละวัน
โอ้โหตายแล้ว
คือเขาบอกว่าหลายคนก็มีเสียงท้วงติงออกมา
ภรรยาก็ท้วงติงแหละบอกว่าเฮ้ยไม่กลัวเสียภาพลักษณ์เหรอ

ใช่แต่คำตอบที่พี่ก๊อฟบอกก็คืออะไรรู้ไหมคะ
ผมอายมากกว่าถ้าต้องอยู่เฉยแล้วให้ลูกเมียหาเลี้ยง
บันเทิงไทยรัฐก็เลยขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
แล้วขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการฝากร้านกันไปเลยนะ
ทำเลที่ตั้งร้านขายหมูปิ้งฮีโร่เนี่ยนะคะ
อยู่ที่หน้าร้านหมาล่าสโบไมค์รัชดาสามสิบสองค่ะ
ดิฉันไปทานบ่อยนะตรงนั้นน่ะ
จริงก็พี่ก๊อฟก็มีร้านหมาล่าสโบไม้อยู่ตรงนั้นด้วย

คือพี่ก๊อฟบอกว่ามันไม่ได้อายถ้าเกิดเราออกไปทำมาหากิน
แต่เขาจะอายถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่นะคะแล้วก็มีเพื่อนนะคะบางคนนะคะก็สั่งแกรปไปทานนะคะ
อร่อยมากเลยนะคะ ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ลอง